เวอร์

กับตลอดข่าวค่ะตกใจท่าเต้นคุณชนะมากจริง

วันนี้ยังคงมีเรื่องราวสนุกมาฝากคุณผู้ชม
เช่นเคยนะคะโอ้โหหน้าฝนแบบนี้อยากนอนจังเลยตอนนี้

ไม่มีเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่อยากจะบอกคุณผู้ชม

ว่าเวลาฝนตกอยากนอนอยู่เฉยไม่อยากทำอะไรเลยคุณผู้ชม
คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับช่วงนี้ที่ฝนเนี่ยโปรยปลายลงมา

ชุ่มฉ่ำหัวใจหรือว่าอยากจะนอนดูรายการตลอดข่าวตลอดไป
ก็ยินดีนะคะขอบคุณค่ะโอเคครับนี่เป็นความกิจที่ดีมากเลย
ในช่วงแรกคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปดูกันที่ข่าวนี้ก่อน
เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ต่างสายพันธุ์
เรามันพันธุ์เดียวกันจะบ้าเหรอมนุษย์เหมือนกัน
แต่จะไปดูเรื่องราวของสัตว์คุณผู้ชมครับ
เป็นความสัมพันธ์ระหว่างช้างกับสุนัข
ไม่บอกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีผมนึก ว่า ช้าง ช้าง จะกินสุนัขหรือยัง ไง ไม่ใช่นะ ที่เห็นอยู่ครับเป็นช้างน้อยพลายตรีนะครับ วัยสอง ปี ตอนนี้ยังเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ล็อกคอ อันนี้ เริ่มล็อกคอแล้ว อ๋อไม่ใช่เหรอ อันนี้ช้างน้อยเห รอคะหมาดูน้อยกว่า
ดูน้อยอยู่ วัยสองปีนะสำหรับเจ้าช้างครับ
แก่กว่าสามปี
เป็นเพื่อนกันเขาบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจที่ผู้ที่พบเห็นนะครับ
โดยนายพินิษฐ์อินสำรานครับ
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวตำบลกระโพตำบลท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
เจ้าของพลายตรีกับเจ้าดำเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาสังเกตเห็นพฤติกรรมความผูกพันของช้างและสุนัขทั้งคู่อย่างชัดเจน
เพราะว่าต่างติดกันงอมแงมเป็นเงาเลยทีเดียวไปไหนต้องไปด้วยกันตลอดแหละ
โดยเจ้าดำนะครับก็จะเดินเข้าไปนั่งนอนใกล้เจ้าช้างเพื่อนซีนะครับ
พายตรีก็มักจะใช้งวงหยอกล้อกอดรัดแล้วก็เลียเจ้าดำไปด้วย
น่ารักจริงเออดูดิ เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ คู่ต่างสายพันธุ์ที่แหมไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นได้นะคุณผู้ชมนะ
เจ้าของเขาบอกว่าพรายตรีเนี่ยนะเป็นช้างขี้เล่นตั้งแต่เกิดเนี่ยก็คลุกคลีอยู่กับเจ้าดำ
มีความรักความผูกพันครับเวลาพลายตีไม่เห็นเจ้าดำเพื่อนซีร้องหาเลยนะ
ดำดำอยู่ไหน ไม่ได้ร้องแบบนั้นสิคุณ โอ้นั่นคน อ๋อเหรอ
หากวันไหนนะครับเขาบอกว่าพอพาเจ้าพลายตรีออกไปข้างนอกเนี่ยเจ้าดำเนี่ยไม่รีรอเลยนะครับ
วิ่งตามต่อยๆเลย โอ้ ไปลอง ฟังเสียง ค่ะ ตกลงวิ่งตามช้างหรือวิ่งตามต่อย
วิ่งตามช้าง ไปดูไปลองฟังเสียงดูครับ
ไม่ถูกกับหมาครับไม่ไม่ถูกกับหมาแต่ ลูกก็ถูก แต่ อ๋อปกติช้างกับหมานี่เป็นยังไง
ก็มันมันถูกไม่ถูกกันเลยครับ ครับ อ๋อไม่ถูกกันเลย แล้วตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มันเล่นกันยังไงนอนยังไง ก็มันนอนด้วยกันนอนเฝ้ากันไปปลุกตรงไหนมันก็นอนเฝ้าตรงนั้นแหละครับ
ตัวนี้ กลางคืนก็นอนด้วยกันอย่างนี้นะครับใกล้ๆกัน อ๋อกลางคืนเลยครับ แล้วหมาหยอกไหม
ก็บางทีก็มาก็ยืนให้ช้างหยอกเล่น มันโยกยังไงบ้างช้าง ช้างมันกดบ้างดึงบ้าง
มันทำท่าจะเหยียบบ้างอะไรบ้าง ไม่เหยียบครับ แต่มันเหยียบไหม อ่าแล้วปากอะเห็นปากมันทำท่ากัดอะมัน
บางทีก็เตะขาหลังเล่นบ้างอะไรบ้าง
น่ารักเนาะ เออ เป็นไง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าน่ารัก
ใช่ครับเจ้าของช้างแล้วก็สุนัขนะครับ
ยังบอกอีกว่าความจริงเนี่ยสัตว์ทั้งสองพันเนี่ยเขาไม่ถูกกันนะ
แต่การที่ช้างและสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มีความผูกพันและรักกันก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดี

หาดูได้ยากเกิดขึ้นบ่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เมืองช้างเมืองสุรินเป็นเมืองช้างด้วยเราก็จะเห็นช้างได้เยอะ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มิตรภาพความน่ารักต่างสายพันธุ์แบบนี้
เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่เห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักอบอุ่นหัวใจเหมือนกันนะคุณ

เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมาเลยนะคะเอาล่ะยังอยู่กันที่เรื่องราวของสัตว์โลกน่ารู้น่ารักนะคะ
ที่เกาะสมุยอะไรเยอะ

มะพร้าวเยอะใช่ไหมวิธีที่เขาเก็บมะพร้าวเขาก็ต้องใช้ลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าว

ถูกต้องแต่ว่าช่วงหลังเขาบอกว่ามะพร้าวมันน้อยลงรายได้จากการขายมะพร้าวมันก็น้อยลง
ลิงจึงต้องมีการปรับตัวค่ะคุณค่ะปรับตัวด้วยกันไม่ใช่เก็บมะพร้าวขายแล้ว

โชว์แทนสร้างรายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
นี่เจ้าไข่แดงแล้วก็เจ้าบิลลี่จ้าลิงคู่ใจของนายสามารถใจกว้าง
หนึ่งในชาวบ้านบนเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีค่ะ
โชว์ลีลาการปีนป่ายขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวให้นักท่องเที่ยวได้ชมแบบนี้เดี๋ยวดูเก่งมาก

ไม่ได้ค่ะที่จะต้องยกกล้องถ่ายภาพเก็บความน่ารักของเจ้าลิงทั้งสองตัวเอาไว้
แถมยังมาเกาะนี่ให้แชะภาพแบบนี้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย
คือต่างประเทศเขาก็มีลิงเหมือนกันแต่ลิงบ้านเขาไม่เก็บมะพร้าวแบบเรา
ไม่เก็บบ้านเราเป็นเอกลักษณ์มากเก็บมะพร้าวโชว์ด้วย
แต่ว่าวันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวผ่านมาพบเห็นเข้าก็เลยมาขอถ่ายรูปลิงทั้งคู่
ขณะที่กำลังเก็บมะพร้าวทำงานอยู่นั่นเอง จึงเกิดความคิดไอเดียนำลิงไปโชว์ความสามารถใน

โดยใช้พื้นที่สวนมะพร้าวใกล้บ้านนะคะบริเวณชุมชนหัวถนนตำบลมะเร็ด
อำเภอกเกาะสมุยเป็นจุดโชว์การแสดง
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
แต่ละวันนะคะมีนักท่องเที่ยวของบริษัททัวร์ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน
เข้ามาชมการแสดงโชว์ของเจ้าไข่แดงแล้วก็เจ้าบิลลี่
โดยในการแสดงนะคะเจ้าไข่แดงจะทำหน้าที่
ปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวโชว์นักท่องเที่ยว
ส่วนเจ้าบิลลี่จะมีหน้าที่ถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยวจ้า

ถือว่าสร้างรายได้ดีกว่าไปรับจ้างเก็บมะพร้าวอีกนะและก็ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้
เป็นอย่างดีเลยค่ะ จริงๆเนี่ยเรื่องของมะพร้าวที่สมุยเนี่ยนะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมีเยอะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบ

ถูกต้องแล้วดิฉันได้ทานจากคุณบ่อยมาก
กะละแมอร่อย ไม่ใช่กะละมังกะละแม กะละมัง เออดิฉันแอบอ่านข้อความทางไลน์มีคุณผู้ชมส่งมาว่า
ภูเก็ตฝนเพิ่งจะหยุดตกด้วย เออดูจากทางไกลส่งตรงมาเลยนะคะ ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะกรุงเทพรอฝนอยู่ค่ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจครับ นี้ตลอดกินครับ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ